โดยเฉพาะสัปดาห์นี้เราได้เห็นความเคลื่อนไหว
ของคณะกรรมการปยปทั้งรายชื่อของผู้ทรงคุณวุฒิ
ที่จะมาร่วมกำหนดทิศทางยุทธศาสตร์ชาติ
โดยเฉพาะเลยก็คือชุดย่อยนั่นเองค่ะ
ประชาชนจับตามองก็คือคณะกรรมการเตรียมการ
สร้างความสามัคคีปรองดองที่ได้มีการกำหนดคำถาม
เพื่อจะไปรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนทุกสาขาอาชีพ

วันนี้คุณปราโมทกับคุณลิขิตติดภารกิจสำคัญนะคะ
เราก็เลยได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญคนพิเศษของเรา
คุณสมชายกรุสวนสมบัติหรือพี่ซูม คอลัมนิสต์ของไทยรัฐ

ยินดีครับ ครับเริ่มเข้ารายการเลยนะคะพี่

ความชัดเจนของคณะกรรมการปยปเริ่มมีเอ่อเห็นโครงสร้างเห็นอะไรทุกอย่างแล้ว

เรื่องการปรองดองนี้ก็ยังมองไม่เห็นชัดเจนถึงระดับในการปฏิบัติการ
เพียงแต่มีออกมาแล้วว่าในการปรองดองนี้จะมอบหมายให้ทางฝ่ายทหาร
โดยเฉพาะอย่างยิ่งแม่ทัพทั้งสี่ภาคเนี่ยนะครับ
เป็นประธานอนุกรรมการในการรับฟังความคิดเห็นของประชาชน
วิธีการก็คงจะคล้ายกันกับการทำประชาพิจารณ์นะครับ
มีจะมีการเริ่มต้นที่เมืองกาลที่ราชบุรี

และต่อไป พร้อมๆกันแล้วก็จะทำทุกจุดที่สำคัญของของประเทศแม่ทัพภาคหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยก็จะเป็นผู้ดำเนินการ นะครับ พร้อมๆกันไปหมด ค่ะ
สิ่งเหล่านี้นี่คือนิมิตหมายอันดีที่ว่าหลังจากได้เคลียร์ได้ทำเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นการก้าวไปสู่การเมืองที่ ทุกฝ่ายเรียกร้องต้องการ
พี่ซูมค่ะ เห็นเอ่อเขาวางแม่ทัพในกองไว้ให้เป็นคนที่จะรับฟังความคิดเห็นเนี่ยค่ะ
อันที่ผ่านมาในอดีตกับปัจจุบันเนี่ย ฝากความหวังไว้ได้มากแค่ไหน
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าดูจากกลุ่มที่ไปรับฟังความคิดเห็น ถ้าดูจากระดับจังหวัดอะไรอย่างที่ได้ภาพเป็นข่าวมาเนี่ยนะครับค่ะ ค่ะ
ก็ดูเหมือนว่าจะให้ทางทหารเป็นสายหลักใช่ไหมครับที่จะไปรับฟัง นะแล้วก็เชิญคนมาพูดมาคุยกันแล้วจะรวบรวมนำเสนอ ใช่
ถ้าเป็นเช่นนี้เนี่ยก็ไม่น่าว่าจะจะครอบคลุมนะครับเพราะจริงๆแล้วคนที่จะมามันก็จะมาด้วยจำนวนจำกัด
แล้วก็เรื่องที่ทำดูเหมือนว่าจะบอกว่าตั้งกรอบไปเลย ว่าเป็น สิบเรื่องสิบข้อกรอบสิบ ข้อ
แน่นอนครับแต่ละข้อนั้นเนี่ยก็อาจจะมีส่วนโยงละสำหรับในการที่จะไปสู่การปรองดอง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเหลื่อมล้ำรายได้เรื่องอะไรต่ออะไรที่เคยพูดกัน
แต่ว่ามันก็จะได้ไม่เต็มที่จากการที่จะคุยจากคนในระดับ จังหวัดเนี่ยแล้วควรจะต้องไปยังไง?
ก็แต่จริง ๆ แล้วมานึกอีกทีหนึ่งมันก็มองไม่เห็นเหมือนกันว่าจะทำยังไงที่จะให้มันคนเข้ามาร่วมได้กว้างๆใช่ไหมครับ
แต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็มองในแง่ดีก็คือว่าการที่เขามาให้มีอย่างนี้ตั้งประเด็นให้คุยกันนะฮะว่าถ้าจะปรองดองได้ทำในสิบประเด็นนี้นะ
แล้วเชิญคนมาคุยกัน ก็เป็นการเหมือนกับทำซักซ้อมความเข้าใจ ให้ความรู้คนให้รู้ว่าเรื่องที่จะปรองดองเนี่ยมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ มีความเคลื่อนไหวอะไรต่างๆ ก็เป็นมองในแง่ดีก็คงจะได้อย่างนั้น ค่ะ
ก็คงจะเสนอแนะว่าถ้าอย่างนั้นก็ทำต่อไป ทำต่อไปก็จัดประชุมอย่างเงี้ยแล้วก็ได้อะไรมาก็เอามาบอกกล่าวประชาชนบ้างว่าเออที่กลุ่มนั้นก็ทำได้อย่างนี้จังหวัดนั้น ทำได้อย่างนี้นะครับ ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วเราก็คงจะไปหวัง ผล อะไรจากตรงนี้ไม่ได้มากนักในเชิงที่ดีก็คือว่ามันทำให้เกิดความเคลื่อนไหวมีการพูดจามีการหยิบประเด็นอะไรมาพูดกันโดยตลอดครับ
แต่การการพูดจาไปด้วยแล้วก็ควรที่จะต้องสื่อสารให้ประชาชนทั่วประเทศเข้าใจด้วยเนี่ยมันจะสับสนกันไหมคะข้อเสนอแต่ละคน
จริงก็ ถ้าเราถือว่าไม่เอาครบทุกประเด็นเอาเลือกประเด็นที่ตกลงกันได้แล้วก็มาเล่าสู่กันฟังอย่างนี้ก็น่าจะดีกว่า
ในกรรมการใหญ่ที่นายกเป็นประธานนะฮะ ปยปเนี่ย แล้วก็แตกย่อยไปอีกสี่ชุดเนี่ยนะฮะปยปค่ะ สี่
นายกก็เป็นประธานแล้วก็รองนายกก็เข้าไปเป็น เป็นรองเนี่ยอันเนี้ย เข้าไปเป็นรอง
อันนี้เป็นเป็นคล้ายๆเป็นบอร์ดใหญ่ เป็นบอร์ดใหญ่ของการจะเดินหน้าประเทศไทยสร้างอนาคตกันใหม่เนี่ยนะฮะ
แต่ว่าเฉพาะหน้าเนี่ยเมื่อกี้ถามถึงเรื่องกรอบ
ที่จะไปฟังความคิดเห็นแลกเปลี่ยน เรื่องความปรองดองนี่แหละครับ สิบข้อ ค่ะ
ตัวนี้ผมมองว่าเป็นหน่วยลาดตะเวนล่วงหน้า
เพื่อสังเกตการณ์ถ้าพูดแบบศัพท์ทหารนะฮะ
ว่ามันจะไปยังไงครับเพราะว่าเขากำหนดกรอบเวลาสามเดือน
ตรงนี้ถ้ามันเกิดได้เนี่ยไอ้ปยปใหญ่มันก็จะไปได้
จะเดินหน้าไปได้ฉลุย ถ้ายังเกิดไม่ได้ก็ต้องทำตรงนี้ให้มันลงตัวระดับหนึ่งก่อน
พูดถึงสิบ คำถามในกรอบนี้ คำถาม
ผมมองว่าเป็นการพูดถึงพื้นฐาน
สร้างความเข้าใจกับประชาชนทุกภาคส่วนเลยทุกระดับ
เพื่อให้เข้าใจถ่องแท้ในปัญหาของประเทศ
เพื่อที่ต่อไปเนี่ยการจุดชนวนหรือจุดประเด็น
หรือว่าปลุกระดมอะไรขึ้นมาเนี่ยมันจะทำได้ยากขึ้น
ประชาชนก็รู้จักฉุกคิด แล้วก็มีดุลพินิจวินิจฉัย
จากบทเรียนที่เราเคยผ่านมาด้วย
ถ้าหากจะมองไปถึงถึง กระบวนการในสามเดือนนี้
ซึ่งถ้าถือเลิกวันวาเลนไทน์เนี่ยนะ เป็นเลิกดีซะด้วยวันแห่งความรัก
มันมีชุดรับฟังความคิดเห็น
ซึ่งมีประหลัดกระทรวงกลาโหม เป็นหัวโต๊ะละนะฮะ
เป็นประธานอนุกรรมการแล้วก็ชุดวิเคราะห์ นะฮะ
วิเคราะห์หลังจากทำความคิดเห็นเนี่ยฟังความคิดเห็นมาก็เพาะ
ผู้บัญชาการทหารสูงสุดใช่ไหมฮะ แล้วก็ส่งไปถึงชุดที่
คือผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธาน
คือร่างข้อตกลงแล้วก็ไปถึงขั้นที่ว่า
ใครจะเซ็นหรือไม่เซ็นก็ไม่รู้สัญญาประชาคม
เพราะฉะนั้นจากกรอบสิบคำถามนี้นะ
มันจะต้องตกผลึกในการวิเคราะห์
แล้วก็ตกผลึกในด้านของร่างข้อตกลงร่วมกัน
แล้วฟังนี้ก็ไม่ใช่ฟังเฉพาะนักการเมืองพักการเมือง
ฟังทุกภาคส่วนกระจายไปทั่วประเทศ
ผมว่าตรงนี้ น่าลุ้น ยกแรก นะครับถ้ามันเกิดขึ้นได้เนี่ย
มันก็จะเป็นนิมิตหมายที่ดีของการเดินหน้าอย่างอื่นต่อไปครับ
มามองกันถึงเรื่องการประชาสัมพันธ์ที่นายกเองย้ำย้ำว่าครับ
ต้องทำควบคู่ไปกับการทำงานของสี่คณะด้วยนะก็เลยทางกรมการปกครอง
ก็เลยมีการเสนอในการจัดทำวิทยุ ขึ้นมา ล่าสุดยกเลิกไปแล้ว ครับครับ
ฮะก็คืออันนี้เป็นความฉับไวของมหาดไทยโดยแท้เลยนะครับ
พอบอกว่าจะต้องประชาสัมพันธ์แทนที่จะใช้สื่อที่มีอยู่แล้ว
ทั่วทุกหัวระแหง มีกรมประชาสัมพันธ์มีวิทยุประเทศไทยทุกจังหวัดอะไรเนี่ยนะ
ก็เห็นมีโครงการเสนอกันขึ้นมาว่าจะตั้งสถานีวิทยุประชารัฐ
ทุกอำเภอ งบประมาณหลายหมื่นล้านนะครับ
เก้าหมื่นหนึ่งพันล้านค่ะ ก็ ฟังฟังดูแล้วแหม
พอนายกเบรกนิดว่าไม่ถึงขนาดนั้นก็เห็นว่ากลับตัวแล้วล่ะ
กักตัวอะไรยกเลิกไปแล้วแต่ว่ายกเลิกการจัดตั้ง
จัดซื้อเครื่องส่งตั้งวิทยุเนี่ยแต่อย่ายกเลิกวิธีการการการกระทำ อืม
ก็ไปขอกำลังของมหาไทยมีอยู่แล้ว ก็ไปร่วมมือกันสิครับว่า
กับกรมประชาสัมพันธ์กับวิทยุท้องถิ่นกับวิทยุชุมชนนะครับ
กับเคเบิลท้องถิ่น เดี๋ยวทุกทุกวันนี้เขาก็มีอยู่แล้ว
ไม่ใช่เหรอใน อันนี้เป็นเป็นมีอยู่แล้วไงฮะ
แต่เป็นเป้าหมายสำคัญที่จะผลักดันปยปเนี่ยให้เดินหน้าไปได้
นะครับเรื่องการประชาสัมพันธ์เนี่ยถ้าหากว่าทุ่มเทโดยไม่ต้อง
ควักซื้อสร้างสถานีใหม่เนี่ยผมว่าประหยัดไปเยอะแล้วก็ทำได้ดี
แต่ประเด็นอยู่ประเด็นหนึ่งที่ฟังทั้งสองท่านพูดถึงเรื่องที่
ฝ่ายทหารไปจัดทำ รับฟังความคิดเห็นเนี่ย
ฟังไปฟังมาแล้วเหมือนกับการทำโพลนะครับ คือมีคำถามสิบข้อ ให้กรอกให้ตอบ ใช่ อ่า
ผมฝากไว้นิดนึงนะครับว่าคนที่จะมาร่วมการทำประชาพิจารณ์ทำโพลทำเรื่องการปรองดองนี้
ขอให้หลากหลายจริงนะครับ
อย่าลืมว่าไม่ใช่เอาแต่คนที่จะพอจะเกณฑ์มาจัดหามาได้มานั่งกันในสาราประชาคม
อยากให้เชิญพวกปราชญ์ชาวบ้านนะครับ ไปภาคไหนก็เอาปราชญ์ชาวบ้านตัวแทนภาคนั้น
ตัวแทนกลุ่มเกษตรกรดีเด่น หรือผู้นำชุมชนที่เป็นที่ยอมรับนับถือจริงๆ
หรือแม้กระทั่งผู้นำม็อบทั้งหลาย นะครับ
พวกม็อบสวนยางม็อบอ้อยม็อบโน่นม็อบนี่ที่เขาเดือดร้อนนะครับ
พวกนี้ไม่ใช่ผู้นำทางการเมืองแต่เป็น ผู้นำผู้นำตามสถานการณ์ นะครับ ค่ะ อืม
พวกผู้นำเกษตรกรที่เคยออกมาต่อสู้เรียกร้องเนี่ยก็ชวนเขามาฟังด้วย
อยากจะให้มีความหลากหลายแล้วก็เอามานะครับ
ความคิดความเห็นผมเชื่อว่าแตกต่างกันเหมือนเดิม
ภาคอีสานจะคิดไปอย่างหนึ่งภาคเหนือจะคิดอย่างหนึ่งภาคใต้จะคิดอีกอย่างหนึ่ง
นี่คือแค่ เบื้องต้น ยังถึงจะทำมาขนาดไหนแก่แต่ก็ยังไม่เห็นสัญญาณของความปรองดองที่แท้จริง
สัญญาณของการปรองดองอยู่ที่ฝ่ายการเมือง ฝ่ายคนที่มีเรื่องการเมืองอยู่ในหัวใจ
ถ้าจับไอ้พวกนี้มาตกลงกันได้ว่าละเลิกความประพฤติเก่าๆซะมาเริ่มต้นกันใหม่แข่งกันเหมือนเดิม
แต่รู้แพ้รู้ชนะ ขอเวลาสามปีสี่ปี แล้วก็คนที่ครองอำนาจ อย่าเหิมเกริม อย่าเป็นเผด็จการรัฐสภา อันนี้ประเทศไทยไปได้ครับ
นี้ว่าความขัดแย้งมันลงลึกไปแล้วสิคะพี่โอกาสที่มันจะเอาแต่ช่วงหัวหัวมาเนี่ยคงจะยากละคงไม่ได้ไม่พอ
ก็จริง ๆ แล้วที่คุณธงชัยพูดเนี่ยก็ผมผมเห็นด้วย ทุกประการเลยนะฮะว่ามันจะต้องเริ่มอย่างเงี้ย ค่ะ
อย่างที่ว่าเนี่ยแล้วก็ควรจะเริ่มจากเรื่องวิทยุก่อน นะฮะเลิกแล้วอย่าหยุดประชาสัมพันธ์นะครับ ค่ะ
การประชาสัมพันธ์เนี่ยมันทำได้ทุกรูปแบบอยู่แล้ว ทุกวันนี้เครื่องมือมีเยอะอยู่แล้ว อย่างที่บอกเลยนะฮะ ทำไมมันไม่ได้
แต่มันไม่ได้ผลเนี่ยมันต้องเปลี่ยนวิธีการทำเพราะว่าเรื่องของรัฐเนี่ยความจริงมันเป็นเรื่องยากอยู่แล้วไง
เรื่องอะไรที่เป็นเกี่ยวกับสาระเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของเชิงกึ่งปฏิบัติการวิชาการเนี่ยมันยากอยู่แล้ว ค่ะ
ถามเนี่ยนะ ถ้าเป็นไปได้ผมไม่อยากให้คนมีสีเลย ค่ะ
ไม่ได้แล้วสิเขาล็อกไว้หมดแล้วอะ นั่นน่ะสิผมอ่านแล้ว

แต่คนดำเนินการน่าจะหาหาดาวเด่นในท้องถิ่น

เพราะผมผมนึกถึงสมัยที่เราเคยทำกัน
ความจริงเรื่องการหาความคิดอะไรต่างเนี่ย

ผมเคยอยู่มาเกือบสามสิบปีแล้วเนี่ยเขาจะทำมาก
แต่เราจะเอาหนึ่งอาจารย์ท้องถิ่น

ให้เขาขึ้นมาเป็นคนนำอภิปราย

ถ้าเราไปทำเอง กลัวคนที่มาให้รับให้ความเห็นนี่เกรง
ใช่และอีกอย่างพอบอกว่าดำเนินการโดยใคร
เพราะว่าดำเนินการโดยทางฝ่ายทหาร
หรือฝ่ายบ้านเมืองเนี่ยมันก็จะขาดความเชื่อถือไปเยอะ

บอกยังเกิดเป็นความเชื่อยังมีมากขึ้น

เอาเขาเป็นแกนนำไปให้ไปช่วยคุยกับชาวบ้าน
แล้วถ้าเป็นไปได้ว่าจังหวัดไหนหรือท้องถิ่น
ไหนที่มีผู้นำชาวบ้านที่ดีเนี่ย

และให้คนนั้นแหละเป็นผู้นำในการอภิปราย

คอยดูโยนลูกอะไรต่างนานาเนี่ย

คอยเป็นผู้ที่สนับสนุนอยู่ข้างหลัง

วิธีการได้ไหมครับจนถึงปัจจุบัน
ครับก็ควรจะเป็นวิธีการที่มันแบบว่า
สบายผ่อนคลายกันนะฮะ

นะก็นึกถึงภาพเอาเองนะ

ก็ทำให้ผมคิดว่า

ตอนนี้เนี่ยไม่ทราบว่าทางฝ่ายคอสชเนี่ย
หรือฝ่ายรัฐบาลประยุทธ์เนี่ยนะฮะ
จะเอานิยามแค่ไหนนะครับ
เอาแค่ว่าไปเลือกตั้งแล้วไม่ให้มันเหมือนเดิม
จริงๆเขาก็เริ่มขอแค่เป็นจุดเริ่มต้น
อย่างนั้นก็ดี
แต่ว่าผมก็กลัวว่ามันจะมีผลข้างเคียง

อย่าลืมว่าขั้วขัดแย้งเนี่ยนะครับ
ที่เราเห็นกันมาเนี่ยก็เป็น
หัวคั่วก็เป็นนักการเมืองเป็นพักการเมืองแหละ
และต่างก็มีฐานประชาชนมีฐานมวลชน

พวกนี้ก็มีปัญหา
ที่ว่าตอนนี้เขายังไม่เปิด

หรือว่าเรื่องอภัยโทษ

ผมถึงบอกว่าขอพูดหน่อยเถอะ

ไอ้ตรงนี้มันจะทำให้ระอุ
ผลข้างเคียงอมโลกต่อไปหรือไม่
เสริมที่คุณสุนทรพูดเนี่ยไอ้สิบเรื่องเนี่ยนะฮะ
จริงแล้วถ้าถามว่า มันเป็นความสำคัญแค่ไหนเนี่ยมันเป็น
เรื่องเป็นการตอบโจทย์ของการขัดแย้งทั้งหมด

อะไรที่เป็นสาเหตุของความขัดแย้งเขาจะมาอยู่ในสิบนี้
เพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องระยะยาวที่ต้องแก้กันในระยะยาว

แต่ผลจริงที่เราอยากเห็นคือผลระยะสั้น
เพราะเราจะเห็นว่าการทะเลาะเบาะแว้งจริงมันมาจากพรรคการเมือง

ถ้าสามารถที่จะมาตกลงกันได้มันก็จะไม่มีปัญหา
เอาเอาฝ่ายนี้ก่อน แต่ว่ารัฐบาลอยากทำไปมาพร้อมกัน นะ ครับ
แต่อย่าลืมว่าหัวโต๊ะของการหลังจากเขาตกผลึก ร่างข้อตกลงแล้วเนี่ย
หัวโต๊ะคือผู้บัญชาการทหารบกนะครับ
ก็ยังนึกไม่ออกเหมือนกันว่าใครจะเซ็นหรือใครไม่เซ็น
เรื่องนี้จะบอกว่าต้องตามกันยาวๆ
แล้วก็อย่ากระพริบตาเด็ดขาดเลยค่ะ